น้องปราง ปรางกัณรันสวยมาก
บอกเลยว่าเรามาลุ้นเรื่องหัวใจเขาหน่อย

รวมไปถึงหนุ่มคนนี้โอบนิธิเขาก็โสดเหมือนกัน

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าว่าแต่แฟนคลับเชียร์เลยนักข่าวอย่างเราก็เชียร์
คือเรื่องของเรื่องมันมีกลิ่นความรักลอยมาแล้ว
ลอยมาตั้งแต่วันที่น้องโอบนี่นะเขาหอบดอกไม้

ตอนที่แถลงข่าวเปิดตัวเป็นศิลปินค่ายพี่กึ้งเขานะ
พี่กึ้งน่ะตัวหลอกไม่ใช่นะไม่เกี่ยวเลย

หนุ่มโอบเขาก็เปิดซิงเกิ้ลใหม่เหมือนกัน

อย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใคร

ที่ไหนได้ค่ะเขาไปยินดีกันถึงห้องแต่งตัว
แต่ว่าเขาก็ลงรูปลงคลิปให้เอฟซีได้ดูด้วย

เขาเอาต้นไม้มาให้จะได้ไปปลูกไปเลี้ยงดูกัน
หรือว่าต้นรัก

แต่ว่าเขาก็น่าจะดูมีความรักอยู่
คนกดไลค์พร้อมลงในไอจีกันใช่ไหม

เรื่องข่าวการออกดงออกเดทตกลงจีบกับปางหรือเปล่า

โอบอกว่าเออไม่ได้นัดกับปรางมาสองคนสองต่อสองนะพี่
คือมีการนัดกินข้าวนัดจริงนัดผ่านผู้จัดการ

เพราะว่าผมก็โสดปรางก็โสด

ตอนนี้หนุ่มโอบประกาศว่าโสดพันเปอร์เซ็นต์เลย
ส่วนเรื่องความรักเจ้าตัวขอติดแฮชแท็กให้กับตัวเองว่า

เดี๋ยวไปฟังโอบนิธิดีกว่าจ้า
เขามาให้มาแสดงความยินดีในห้องแต่งตัว

ชวนกินข้าวผ่านผู้จัดการ

คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาวันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพร้อมแล้วดีกว่าอะไร
เรายังไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบว่ารีบเร่งมีความรักหรืออะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับ

มีหัวใจแต่ไม่อยากรัก เก็บเอาไว้บอกใครหรือเปล่าครับ จริงเปล่า เอาเป็นว่าน่าจะลุ้นได้
น่าจะมีกำลังใจในการลุ้นถูกไหม